มีอีกจุดหนึ่งนะครับที่วันนี้มีแกนนำผู้ชุมนุมก็คือไม้ระยอง ค่ะ
ไม้ระยองเนี่ยวันนี้รวมตัวกับผู้ชุมนุมที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
ใช่ค่ะแล้วก็มุ่งหน้าไปที่บริเวณแยกคลองตันนะคะ
เขาออกจากมรามแล้วนะครับบอกว่าจะเดินไปที่แยกคลองตัน
แล้วถ้ามีมวลชนมากพอจะไปสมทบ กับผู้ชุมนุมที่ห้าแยกรัฐพร้าว
นี่คือภาพสดขณะนี้เลยนะคะ ใช่ครับ
คุณนฤทธิ์นะคะอยู่ในพื้นที่ตรงนี้
ถ้าคุณนฤทธิ์พร้อมเชิญได้เลยนะคะ
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ทางคุณไม้ระยองนะครับ
เคลื่อนขบวนจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง
เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปแยกคลองตันนะครับ
โดยมีการนัดรวมพลกันที่แยกคลองตันก่อนนะครับ
หลังจากนั้นก็จะรอกลุ่มผู้ชุมนุมที่จะเดินทางจากสถานีอุดมศุกร์
สมทบที่บริเวณจุดนี้นะครับ
ซึ่งจุดแยกคลองตันเมื่อรวมคบกันเสร็จแล้วนะครับ
ทางคุณไม้ระยองนะครับก็บอกว่า
เดี๋ยวจะมีการเคลื่อนที่นำกลุ่มผู้ชมนุมนะครับ
ซึ่งเป็นจุดชุมนุมใหญ่ที่สุดของวันนี้
นะครับ และนี่คือบรรยากาศล่าสุดนะครับที่เกิดขึ้น

ขบวนของคุณไม้ระยองนะครับกำลังมุ่งหน้าไปบริเวณแยก

ที่อยู่บริเวณข้างทางไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณริมทางนะครับก็ต่างชูสามนิ้วและให้กำลังใจขบวนกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ และนี่คือบรรยากาศล่าสุดนะครับ
ขอบคุณคุณนฤทธิ์ด้วย นะคะนี่คือภาพบรรยากาศที่นำโดยไม้ระยองนะคะก็คือจากหน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงมุ่งหน้าไปที่แยกคลองตันนะคะก็มวลชนเป็นจำนวนมากก็ทยอยเดินเท้ากันอยู่นะคะ ครับครับ